ไปดูความคืบหน้ากรณีนี้ก่อนค่ะคุณผู้ชม
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ที่มีกลุ่มวัยรุ่นมาใช้อาวุธปืน
ในการยิงนักศึกษาอุเทรนธวาย
ขณะที่กำลังช่วยแม่จะขายราดหน้าอยู่

แถวนวมินนะคะแล้วก็ทำให้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตำรวจเนี่ยเขาก็มีการตามหาแก๊งนี้นะ
ผู้ก่อเหตุแก๊งนี้คือจริงมีทั้งหมดห้าคน

ไปตามจับได้แล้วสามคน

แล้วก็เมื่อวานก็มีการนำตัวมาแถลงข่าวนะคะ

กองบัญชาการตำรวจนครบานจับกุมได้
สามคนแรกคือนายกฤษดานรางพงศ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นายสหรัฐดงพระจันทร์อายุ ยี่สิบ ปี
แล้วก็นายปฏิพาณเจริญชัยกุลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
ซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาในคดียิงนายกมลวิทย์สุวรรณทัศน์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก

จนทำให้นักศึกษาที่ชื่อนายกมลวิทย์เสียชีวิต
ขณะที่กำลังช่วยแม่เปิดร้านขายราดหน้า

เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วการแถลงข่าวทางพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ร่วมแถลงข่าวด้วยนะคะ
กับทางพลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่น
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
แล้วก็ไม่ได้นำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าวการจับกลุ่มด้วย
แต่ว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสามราย
ก็ให้การภาคเศษอ้างแบบนี้
บอกว่าไม่ได้ร่วมกันก่อเหตุ
ไม่ได้มีการวางแผนตามข้อมูลก่อนหน้านี้
แต่ถึงจะให้ข้อมูลแบบนี้ตำรวจก็ไม่ได้ปักใจเชื่อนะคะ
เพราะว่ามีพยานหลักฐานต่างชี้ชัดได้เลย

เพราะว่าหลักฐานเนี่ยค่ะคุณจากกล้องวงจรปิดเนี่ยหลายมุมเลยเห็นได้ชัดเจนนะคะ
ซึ่งตำรวจชุดสืบสวนก็มีข้อมูลว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุรู้สึกโกรธแค้น
นักศึกษาจากสถาบันคู่อริมายิงนายอนุสรสนทิ
ซึ่งเป็นอดีตนักศึกษาปฐุมวัน
เสียชีวิตในซอยวัดมะขามที่ปฐุมธานี
เหตุการณ์ที่อดีตนักศึกษาปฐุมวันเสียชีวิต
คือ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา
แล้วทีนี้ ยังจับกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุไม่ได้

เขาโกรธแค้นแทนอดีตรุ่นพี่ปฐุมวัน

เขาแบ่งหน้าที่กันแบบนี้คุณผู้ชม
นายปฏิพาณทำหน้าที่หาข้อมูล
แล้วก็พบว่ามีนักศึกษาของอุเทรนถวาย

ก็เลยเริ่มวางแผนกัน

ที่จะมาร่วมขบวนการเขาชวนกันแบบนี้เลยนะ

นายกฤษดาเนี่ยเขาทำหน้าที่ควบคุมสั่งการแล้วก็วางแผนทั้งหมด
ส่วนนายสหรัฐเขาทำหน้าที่คือขี่รถมอเตอร์ไซค์

แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์พามือปืนหลบหนี

ยังเหลืออีกสองคนที่บอกว่าเป็นผู้ต้องหายังหลบหนีอยู่นะคะ
ก็คือนายประสิทธิ์ยนต์พลอายุ ยี่สิบสาม ปี
คนนี้เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นมือปืน
แล้วก็นายจิรพัฒน์เพชรรักอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

ทำหน้าที่คุ้มกันจัดหาแหล่งกบดานให้กับผู้ที่ร่วมก่อเหตุ
เนี่ยหน้าที่ที่เขาแบ่งกันนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นตำรวจก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหา
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไต่ตรองไว้ก่อน
แล้วก็มีข้อมูลด้วยนะคะว่าชุดสืบสวนของทางสนลาดพร้าว
ได้มานำตัวสามผู้ต้องหากลับไปสอบปากคำเพิ่มเติม

แล้วก็ยังไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
เพราะว่าผู้ต้องหาทั้งสามก็ยังให้การพักเศษอยู่

ก็มีนายนรดลแล้วก็นางเขมณิษฐ์สุวรรณทัศน์

เข้าขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจในการช่วยเร่งรัด
สามารถจับกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้
แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายโมงทางพนักงานสอบสวน
ก็เตรียมที่จะส่งสามผู้ต้องหาฝากขังที่ศาลอาญารัชดานะคะ

เขาจะมีการสักรูปเฟืองเอาไว้ที่ร่างกายด้วย

มันเป็นการเอาสัญลักษณ์ของฟันเฟืองไปนาบที่ต้นแขน ถูกต้อง
เมื่อฆ่าคนได้แล้วหนึ่งคน

แล้วบางคนมีถึงสี่เฟืองนั่น
หมายความว่าเขาฆ่ามาแล้วสี่ศพด้วยกัน

กับเรื่องของอาชีวะแบบนักเรียนนักเลง